พาคุณผู้ชมไปดูเหตุการณ์นี้กันหน่อยครับ
บุกไปตรวจค้นที่ผับดังปรากฏว่ามีคนโวยวาย
บอกอ้าวอะไรอะผมลงทุนเป็นร้อยล้านนะเนี่ย

แล้วผมก็มีการเคลียร์ทุกอย่างคือผมทำถูกต้องแล้วนะ
เหตุการณ์นี้พอคลิปเผยแพร่ไปในโซเชียล
คนวิพากษ์วิจารณ์กันสนั่นเลยครับไปดูฮะ
ช่วงก็คือบอกว่าเคลียร์หมดแล้ว

เพจดังแชร์คลิปนี้ครับ

ผู้ใหญ่ผมดูแลหมด ผมจ่ายใครก่อน
คุณผู้ชมครับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยนะฮะ
ประมาณสักช่วงตีสามเจ้าหน้าที่ป้องกัน
จังหวัดชนบุรีแล้วก็ชุดสืบ
ตำรวจภูทรภาคสองแล้วก็ตำรวจพัทยาครับ

มีทั้งคนไทยและต่างชาติกว่า สองร้อย คน
ดูบรรยากาศหน่อยฮะตอนที่ตรวจสอบ
พอเข้าไปสั่งให้เปิดไฟสั่งให้ปิดเพลง
นักท่องเที่ยวเนี่ยถูกกันไปไว้แยกเลย
ผู้หญิงอยู่โซนหนึ่งผู้ชายอยู่โซนหนึ่งนะฮะ
หลังจากนั้นก็ขออนุญาตตรวจบัตรประชาชน
เพราะว่าถ้าอายุต่ำกว่า ยี่สิบ ห้ามเข้า
แล้วก็จับตรวจฉี่เลยครับ
แต่ทีนี้มันมีจังหวะขึ้นคู่ขนานฮะวินโด
จังหวะที่เมื่อกี้นี้เขามีการโวยวายกัน

เขาคือฝ่าวงล้อมเจ้าหน้าที่เนี่ยออกไปเลยครับ
จังหวะที่มีคนไปบอกว่าอ้าวอะไรมาตรวจแบบนี้ได้ยังไงเนี่ย
ทำให้คนที่เขามาเที่ยวนักท่องลาตรีบางส่วน
ฝ่าวงล้อมออกไปก็ยอมรับตรง
คุมได้ไม่หมดหรอกฮะเพราะว่ามีประมาณสองร้อยคนใช่ไหมครับ
ก็เลยทำให้ไม่สามารถจะตรวจฉี่ได้ทุกคน
แต่เอาล่ะในระหว่างนั้นนะฮะลองขึ้นวินโดว์เทียบคู่ได้นะครับ
ระหว่างนั้นที่กำลังเกิดเหตุการณ์โกลาหลวุ่นวาย
เขาก็ไปตรวจสอบปรากฏว่าในพื้นที่
ไปเจอวัตถุคล้ายกับยาเสพติด
มันจะเป็นเหมือนกับถุงซิปล็อกใสๆแล้วมีผงขาวๆแบบนี้ฮะ
ถามว่าเจอตรงไหนเขาบอกว่าโซนด้านหน้า
จะเจอแบบด้านขวามือบนจอที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ย
อยู่เยอะทีเดียวเดี๋ยวต้องไปตรวจสอบเพิ่มเติม
เพราะเขาบอกว่ามันเป็นวัตถุที่คล้ายยาเสพติด
แต่ในคลิปเนี่ยเจ้าหน้าที่บางคนก็พูดนะเอ๊ะมัน E หรือเปล่าหรือมัน K หรือเปล่ายังต้องรอการตรวจสอบเพิ่มเติมนะครับ และนอกจากนี้ผลการตรวจฉี่เนี่ยนะครับก็คือด้วยความที่นักท่องเที่ยวหลายคนออกไปได้
แล้วก็ตรวจเบื้องต้นยังไม่เจอบุคคลที่มีฉี่ม่วง
ดังนั้นทั้งหมดทั้งมวลนี้คงต้องรอตรวจสอบขยายผลต่อไป
อย่างไรก็ตามครับได้คุมตัวคนที่เขาดูแลผับแห่งนี้
ไปที่โรงพักและเบื้องต้นแจ้งสามข้อหานะครับ
ผับเกินเวลาขายเหล้าเกินเวลา
ปล่อยประละเลยให้มียาเสพติดในสถานบริการ
แล้วคุณมาอ้างว่าผมดูแลแล้วเจ้าหน้าที่

อันนี้ก็ต้องตรวจสอบขยายผลด้วย

รายงานให้ทราบต่อไปนะฮะ